คุณผู้ชมคะเมื่อวันก่อนมันมีเรื่องที่น่าตกใจ
คือพี่นุ๊กสุธิดาเนี่ยเขาออกมาอัดคลิปนะคะ
บอกถึงสาเหตุที่จู่เขาก็มีอาการหน้าเบี้ยวขึ้นมา
คือผู้หญิงเนี่ยเวลาที่มีอะไรผิดปกติกับใบหน้าเนี่ยมันน่าตกใจนะคุณ

เหตุผลที่ทำให้เกิดอาการหน้าเบี้ยวไปข้างหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
เพราะว่าเกิดจากต่อมน้ำลายอักเสบค่ะ
แล้วอาการนี้เขาไม่ได้คิดไปเองไม่ได้มโนไปเองนะ

เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนของคลิปกันหน่อย
เห็นไหมคะว่าตรงเนี้ยมันบวมแบบบวมมากๆเลย
อันนี้คงจะเห็นชัดขึ้นถ้าถอยไปไกลๆป่ะ
มันคือต่อมน้ำลายอักเสบ เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ

แล้วหายากินเองอะไรเงี้ยอาจจะต้องคิดใหม่นะ
แต่ตอนแรกเราเข้าใจพี่นุ๊กนะตอนแรกมันเกิดขึ้นกับเราใช่ป่
เราก็พยายามหาข้อมูลไงอะไรดีวะ

ใช่ค่ะคือถ้าเราฟังการอธิบายด้วยเหตุและผลของพี่นุ๊ก
ก็เข้าใจได้นะว่าที่มาที่ไปมันเป็นเพราะอะไร
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมันมีชาวเน็ตบางกลุ่มค่ะ
เขาแสดงความคิดเห็นถึงอาการป่วยของพี่นุ๊กในครั้งนี้

เขาบอกว่าไปฉีดฟิลเลอร์แล้วโดนเส้นประสาทมาหรือเปล่า

อย่ามาว่าอ้างว่าต่อมน้ำลายอักเสบเลย
ไงบางคนบอกพี่นุ๊กว่าโกหกหน้าตายไปฉีดฟิลเลอร์มาก็บอก
พี่นุ๊กได้ฟังแบบนี้เป็นไงล่ะคุณโต้กลับทันที

ใช่เขาเอาใบตรวจเลือดมากางโชว์ให้ดูเลยนี่ดูเลยนะคะ

ทั้งนี้นะคะพี่นุ๊กยังฝากทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐมาบอกด้วยนะว่า
เจตนาของการอัดคลิปเนี่ย
ก็เพื่ออยากจะเตือนทุกคนแค่นั้นเอง
ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายให้ไปหาหมอ

เดี๋ยวให้ไปฟังเสียงพี่นุ๊กอีกครั้งค่ะ
นุ๊กคิดว่าคนที่เม้นต์แบบอย่างนี้จ
จริงก็รู้แหละว่าเป็นคนที่แบบเหมือนเม้นแบบสนุกปากอะไรอย่างนี้
เพราะถ้าสังเกตดีๆ ถ้าคนหน้าบวมขนาดนั้น

ได้ที่เขามามาเม้นอย่างเงี้ยบางทีมันกระทบกระเทือนกับงานเรามาก
ถ้าคุณไม่มีความเป็นจริงมาเม้นอย่างเงี้ย

ลูกอยู่ในวงการบันเทิงมา สามสิบ ปีแล้วคุณ
ถ้าเราไปฉีดมาจริงๆเนี่ยนุกพูดจริงว่านุกก็ไม่แอปค่ะ

แต่มันมีอาการป่วยจริงเขาก็แค่ออกมาเตือนเท่านั้นเอง
ส่วนเรื่องงานในวงการบันเทิงของพี่นุ๊กตอนนี้เนี่ย
หลังจากที่สถานการณ์โควิดสิบเก้ากำลังเข้าสู่ระลอกใหม่

นุ๊กเขาออกตัวบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยทุกงานคอนเฟิร์มหมดแล้วนะคะ
ว่าแคนเซอร์ โอ้โหปวดใจ
ความรู้สึกของพี่นุตอนนี้เป็นยังไงคะไปฟังกันหน่อยค่ะ คิวที่ งานคือแบบแจ็คกะรีนค่ะ งานคือโทรมา confirm เลยค่ะ ยาวเลยค่ะ ช่วงนี้รับสายกัน confirm ว่า cancel กันหมดเลยค่ะ ดาราที่ไปปาร์ตี้กับดาราบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ต้องกักตัวต่อให้ไม่มี โรคหรือยังไม่ได้ติดหรืออะไรเงี้ยทุกคนกัก
ตัวหมดเลยบางกองก็อาจจะแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดูสถานการณ์แป๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบว่า อาจจะต้องอัปเดตกันรายวัน อ๋อ confirm ว่า cancel นะคะ ตอนนี้ดาราหลายคนก็ได้รับผลกระทบนะคุณเนาะ ใช่ค่ะ ก็หลายคนบอกว่าอุตส่าห์เปิดปีใหม่มากะว่างานรอ